ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่แถวสงประพาดอนเมืองเป็นอย่างไรกันบ้าง

เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาสองทุ่มกว่าเกิดเพลิงไหม้นะครับ
ในชุมชนซอยสงประพาหนึ่งนะฮะ

ไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับ

สองทุ่มสิบเก้านาทีนี่ครับ แสงเพลิงอยู่ระหว่างลุกลามนะครับแล้วก็มีอาคารพาณิชย์อยู่ด้านขวามือที่เราเห็นนะครับจากไลฟ์สดอยู่ไหม บ้านที่เกิดเหตุหลังแรกเขาไปต่างจังหวัด พอจะมีข้อมูลไหมบ้านหลังที่เกิดเหตุหลังแรกเนี่ยเขามีคนอยู่ไหม บ้านที่เกิดเหตุหลังแรกเขาไปต่างจังหวัด ใช่นี่คือหลังสุดท้ายที่เขาเกาะนี่คนนี้คือหลังนี้หลังที่ไฟกำลังโหมหนักอยู่ ใช่ครับบ้านหมอต้น ยืนยันว่าไปต่างจังหวัด น้ำมาสองหัวใช่ไหม
แต่มันโดนมัน ต้นโดนต้นโดนครึ่งนึงอะ ตอนแรกไฟมันนี่ตอนแรกปักปักปักปัก มันเหมือนลักษณะไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าไงฮะ

หลังจากเพลิงสงบเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงอยู่สี่สิบนาทีนะฮะ
เพลิงเพิ่งสงบเมื่อเกือบสามทุ่มที่ผ่านมานี่เองครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีบ้านถูกไฟไหม้ไปห้าหลังนะฮะ
ก็อย่างที่ผู้ที่ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้นะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวในซอยสงประพาหนึ่งถนนสงประพา
แขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับบ้านต้นเพลิงเนี่ย
เป็นบ้านที่ปิดเอาไว้เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่
ไปต่างจังหวัดช่วงปีใหม่นะฮะโอ้โห ดูฮะ ก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวรอชุดพิสูจน์หลักฐาน
เข้าพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้
ฟืนไฟแล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าแรงอากาศมันแห้งด้วย